ไปดูที่จันทบุรีหน่อยค่ะแหมเรื่องนี้จบลงด้วยความเศร้าเลยค่ะ
สามีกับภรรยาเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันอยู่แล้วคาดว่าคุยอะไรกันผิดหูค่ะ
สุดท้ายภรรยาเนี่ยทำให้สามีเสียชีวิตเลยค่ะ
น้องชายกับลูกชายคนโตค่ะร้องไห้เสียใจหลังจากทราบว่านายไพฑูรย์
ศรีวิเศษอายุห้าสิบสี่ปีถูกทำร้ายเสียชีวิตในบ้านเขา
ที่ตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
มีแผลถูกฟันด้วยของมีคมที่ข้อเท้าขวา

ค่ะ คือเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดโอ้โฮ ครับ
ห่างออกไปห้าสิบเมตรพบมีดพระเปื้อนเลือดวางอยู่ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เลือดหยดเต็มเลยนะคะผู้ก่อเหตุก็คือภรรยาของเขาค่ะ
ภรรยาของผู้ตายนางปันศรีทองหลางอายุสี่สิบห้าปี
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
เพราะว่าญาติญาติเนี่ยพอรู้เรื่องนี้ก็ทำร้ายเธอจนได้รับบาดเจ็บค่ะ

สะเทือนใจของเหตุการณ์นี้นะคะก็คือว่าลูกชายของผู้ตายอายุสิบสองปี
กลับมาจากโรงเรียนเห็นภาพตอนที่แม่กำลังเช็ดล้างคราบเลือดในบ้าน
พ่อเนี่ยกำลังนอนด้วยความเจ็บปวดยังไม่เสียชีวิตนะ

สองคนนี้เนี่ยนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
แล้วยังไงก็ไม่ทราบค่ะทะเลาะกัน

ฟันสามีจนเสียชีวิต
ฟันไปที่ข้อเท้าอะค่ะแล้วก็คงจะแผลใหญ่มากเลยที
ลูกกลับมายังเห็นพ่อนอนบาดเจ็บอยู่เลยส่วนแม่กำลังทำความสะอาดอยู่ครับ
นางสุพัฒน์น้องสาวของผู้ตายยอมรับบอกเธอเป็นคนทำร้าย
เพราะเธอมาหาพี่ชายแล้วรอบนึงแต่พี่สะพ้ายก็ไม่พูดอะไรจนเพื่อนบ้านไปบอกว่า
พี่ของเธอถูกทำร้ายเธอก็รีบวิ่งมาดู
ก็เห็นว่าพี่สะพ้ายกำลังเช็ดตัวพี่ชายอยู่
ด้วยความโมโหก็เลยเอาท่อนไม้ตีค่ะ
บอกว่าสองคนนี้ทะเลาะกันเป็นประจำ
ชอบดื่มเหล้าแล้วก็เคยทำร้ายกันมาแล้วหลายครั้ง
พี่สะพ้ายเวลาเมาแล้วก็ชอบทำร้ายพี่ชายเธอค่ะ
เช็ดตัวให้ผัวเขาแหละประมาณนั้นแหละ
ทำไมตอนกูมาแล้วทำไมมึงไม่บอกกู
มันไม่เรียกกูมันก็ไม่พูดไม่พูดก็เลย
ทำไปแล้วก็ทำไปแล้วก็ถามมัน
แล้วมันก็บอกว่าพี่หมูบ่นว่าอยากตาย

ไม่ไม่เห็นมันกินนะมันอยู่คนเดียว

มันสองคนอยู่ด้วยกันคนตายอะ
ส่วนลูกชายคนโตค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องเศร้า

แล้วแม่กำลังทำความสะอาดอยู่เลยนะคะ
ลูกเนี่ยคือบอกว่าก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งมาหาพ่อที่บ้าน
แต่ไม่เจอก็ไปหาที่สวนยางก็ไม่เจออีก

แต่ญาติบอกว่าพ่อหลบเข้าไปอยู่บ้านหลังในก็สบายใจ
แต่กลับกลายเป็นว่าพอตอนเย็นเนี่ย
กลับมาเห็นพ่อถูกทำร้ายเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจยังไม่สรุปนะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ
เพื่อหาพยานวัตถุแฝงเพิ่มเติม
เพราะว่าในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้ด้วย

สันนิษฐานว่าอาจจะมีผู้ก่อเหตุมากกว่าสองคน
เนี่ยค่ะตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
ขณะที่นางปานศรีนะคะ
ผู้ก่อเหตุยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าค่ะ
เดี๋ยวอาการดีขึ้นก็จะเข้าไปสอบปากคำนะคะ
ส่วนน้องสาวกับลูกชายคนโตของผู้ตายตำรวจ

หลังจากที่ผู้ก่อเหตุให้การว่าร่วมกันทำร้ายจนบาดเจ็บค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางครอบครัวไปรับศพ
นายภัยทูลจากโรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขาตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่ค่ะ
ขณะที่ในเสือในเสือนี่เป็นเพื่อนของนายภัยทูลนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่มาถึงที่เกิดเหตุเป็นคนแรก
เป็นคนที่ไปบอกน้องสาวของผู้ตาย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเช้ามารับลูกชายผู้ตายไปเรียน
เห็นผู้ตายกับภรรยาก็ยังปกติอยู่นะไม่ได้ทะเลาะกัน
ตอนเย็นไปรับเด็กกลับมาจากโรงเรียนประมาณสี่โมงเย็น
เห็นผู้ตายเลือดไหลเต็มไปหมดเลยส่วนภรรยาก็นั่งอยู่เฉยค่ะ
ลูกของผู้ตายก็เห็นภาพนี้เช่นเดียวกันเขาบอกแบบนั้นค่ะ